ข่าวโซเชียลก็แชร์กันเยอะเลยนะคะ

ถึงขั้นที่แบบโดนลงไม้ลงมือ
แล้วโดนกระทำเป็นประจำบีบคอ
หนึ่งในกระแสโซเชียลที่พุ่ง

ว่าน่าจะเป็นคุณหนิงปณิตาหรือเปล่านะ

พี่หนิงไอ้ข่าวที่ว่ามันจริงหรือเปล่า

ไม่ใช่คู่ของตัวเองแน่นอนค่ะ

ว่าไอ้ข่าวเช้ามันส่งผลกับความรู้สึก
ของตัวคุณหนิงแล้วก็ตัวพี่จินสามีนะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่า
ช็อตประกบปากในงานวันเกิด
มันเป็นช็อตสยบข่าวเมาส์หรือเปล่า

อายมาก อายมาก อายมาก
เพราะว่าเป็นคนไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย

คุณเป๊กกี้เมย์คุณอ้ำ
คือทุกคนก็แบบจูบเลยจูบเลยอะไร

เขาบอกว่าเก้าปีมาไม่เห็นเคยเป็นแบบนี้เลย

คู่หนิงไม่มีไม่มีอะไรแบบนี้เลยแน่นอน

การทำร้ายร่างกายเรื่องของความรุนแรงเนี่ย

ถ้าเป็นคู่หนิงหนิงบีบคอมากกว่า
นิงจะติดตลกขำอย่างนั้นมากกว่า
และนอกจากนี้ค่ะพี่หนิงยังได้อัปเดต

เพราะอยู่เสียงก็ไม่มีแล้วก็ลงที่คออย่างเดียว
ก็ต้องไปตรวจเหมือนกันเอาให้แน่ใจก็กลัวกลัวเหมือนกันค่ะ

แล้วแล้วโพงไซนัสมันบวม
มันบวมมันบวมแล้วก็ตาเหมือนตาจะปิดหมอก็ต้องฉีดสเตียรอยด์ให้

ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนอะ
เราก็ต้องยิ่งดูแลตัวเองเยอะไม่ให้ร่างกายเราแบบว่าแบบอ่อนแอด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคลียร์ทุกอย่างครบจบทุกประเด็นค่ะชัดเจนนะคะไม่มีอะไรให้ค้างคาใจ